คุณผู้ชมคะครบรอบหนึ่งร้อยวันของการจากไปของอดีตร็อกเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ
คุณแหวนธิติมาค่ะซึ่งทางครอบครัวเองนะคะน้องปันปานคุณปุ๊กกุงเกษม
ก็มีการทำบุญเลี้ยงพระด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ที่เราเก็บมาฝากกันค่ะทางครอบครัวนะคะ
ก็เดินทางไปถวายพระทหารเพลงค่ะที่วัดประดิษฐาราม
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักร้องสาวผู้ล่วงลับนะคะ
โดยเพิ่งพ้องคนบันเทิงค่ะอย่างคุณตู่นันทิดา
ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้เผยว่า
ยังคงมีความรักและความคิดถึงมอบให้กับแหวนธิติมาอยู่เสมอค่ะ
ร้อยวันนะแล้วก็ยังคิดถึงแหวนเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็คนใกล้ชิดมากันหมดเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่ปูตั้งใจว่าจะมาทำบุญที่วัดมอน
ซึ่งเป็นวัดที่พี่เกิดที่นี่ใช่ไหมพี่นะคะ
ก็เพิ่งทราบนะพี่ก็เพิ่งทราบว่านึกว่าพี่ปุ๊บวชวัดนี้ค่ะ
แหวนก็เหมือนน้องสาวคนหนึ่งเพราะว่ารู้จักกันมานานมาก
เหมือนกับเป็นครอบครัวของของเราด้วยกันนะคะ
เพราะฉะนั้น ถึงวันนี้ร้อยวันเรารู้สึกว่ามันเร็ว
แต่ว่าแบรนด์นี้ก็คืออยู่ในใจพวกเราตลอดไป
ส่วนปันปันเต็มฟ้าแล้วก็คุณพ่อนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะต่างก็ทำหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ

แต่ของใช้ส่วนตัวรวมถึงเสื้อผ้าก็ยังถูกจัดวางไว้ที่บ้านอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งทางลูกสาวที่ตอนนี้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีแล้วนะคะ
ก็ให้สัญญาว่าจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว
ดูแลคุณพ่อแล้วก็คนรอบข้างด้วยความเข้มแข็งอย่างดีที่สุดค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องปันกันค่ะ
ร้อยวันแล้วก็โอเค
พอดีมีคุณนันทิดามาด้วยก็ดีใจที่เขา
ตอนนี้เขามาชวนคุยเรื่องเรื่องแหวนก็ได้

ผมก็เห็นของแล้วก็คิดถึงเขาตลอด
ก็ไม่มีอะไรก็มีของวางของเขาอยู่อย่างเก่า
แล้วก็มีรูปภาพมีอะไรที่ตั้งโต๊ะบูชา
ตอนนี้เขาโตแล้วก็อะไรให้เขาคิดเอา

เรื่องสำคัญสำคัญของเขาอะไรอย่างนี้เกือบทุกเรื่อง
ปันแบบนับถือคุณแม่มาก
ด้านความพยายามและการเป็นผู้หญิงที่แกร่งนะคะ

บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้จริงถึงความเหนื่อยของคุณแม่
แต่เมื่อเรามาอยู่ในที่ที่คุณแม่เคยยืน

ปันรับรู้เลยว่ามันเหนื่อยแค่ไหน
พยายามจะหางานที่มันจะสามารถอยู่กับเราได้ไป

ถ้ามีใครติดต่อมาก็รับผ่านผู้จัดการคุณแม่ไปด้วย
ดูจากการสัมภาษณ์แล้วความคิดถึงก็ยังอยู่

ก็จะทำหน้าที่ดูแลครอบครัวให้ได้ดีแน่นอน
เพราะว่าคุณแหวนธิติมานั้นเธอเตรียมพร้อมให้ลูกสาวเธอแล้ว

ร้องเล่นเต้นลำเธอสามารถทำได้หมดเลยนะคะ